ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่

รถไฟ

รอบแรกที่หายไปแล้วกลับมาตลบหลัง

ใช่ไหมฮะอยู่มันแวบหายไป
แต่นี่คือเกมนะพี่พา

อได้แต่งตัวสวย
ก็เต็มที่แล้วนะครับสำหรับเธอคุณพา
นะครับค่อนข้างจะกดดันทีเดียวเพราะเป็นเพลงสุดท้ายที่เธอต้องการนะครับ
คุณพาร้อง

แน่นอนค่ะเราเห็นกันอยู่แล้วตั้งแต่ตอนร้องนะคะว่ามีจุดผิดพลาด
คือหายไปเลยแล้วก็นึกไม่ออกว่ามันย้อนกลับมายังไงถูกไหมคะ
ร้องผิดพี่พาแต่ไม่ต้องเสียใจคือมาทำเต็มที่แล้ว
ได้มาเล่าเรื่องราวชีวิตกันอย่างสวยงาม

พี่พามีเพื่อนแท้ที่อยู่ตรงนี้

วันนี้คุณพาก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับ

ตอนนี้เอาไปเยียวยาอะไรได้บ้าง

ได้ได้อยู่นะฮะ
คุณพาจำความรู้สึกที่คุณพาร้องเพลงที่สามได้ไหมฮะ

ผมบอกให้จำความรู้สึกนั้นไว้

เอามันกลับมา เอา

ที่พา แม่จ๋าลูก
ก่อน ร้องเลย แม่จ๋า
ลูกทำได้แค่นี้

แล้วนะพี่พา

ทำได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้
ตั้งสติ เราต้องมีสติเราต้องมีชีวิตต่อไป แม่ยังอยู่ เราต้องสู้เพื่อแม่เพื่อผัวเนาะใจเย็นอย่าร้องอย่าร้องอย่าไม่เอาเงียบ เงียบ พี่พาจ๋า พี่พาลองนึกถึง
ประสบการณ์ที่มาสิคะไม่รู้กี่ครั้ง นั่นเสียงหัวเราะกี่เสียงหัวเราะที่เราได้รับ มาตรงนี้อีกเนี่ยเราได้มา

ถึงจะไม่ได้กลับไปอยู่เลยอย่างถาวร
แต่ก็มีเงินกลับไปเยียวยา

เพราะว่าทำได้ด้วยตัวเอง
เนี่ยกลับไปเนี่ยมีเงินนะ

พาทำใช่ไหม พาทำได้เท่าไหร่ ใช่

ความในใจอะไรก็ได้ที่อยากพูด

จะได้ไม่ต้องขึ้นกระดายลงกระดายนะแม่นะ

ทำห้องน้ำให้แกใหม่ด้วย

แม่จะได้ไม่ต้องลุกหุงข้าวเอง
อยากมีรถพ่วงสักคันนึง

คำนี้สะท้อนใจมาก

เกิดอาการอลวาดคนในบ้านนะคะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังรักษากินยา

ต้องการกำลังใจจากครอบครัว

ถ้าลูกเห็นอารมณ์ของแม่

เพราะลูกเห็นแล้วว่าแม่เป็นยังไง

สวย

ขอให้ได้อยู่กับคุณแม่เร็ว

วันนี้มาเป็นกำลังใจ

จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ใช่เลยอยู่ตรงนี้ถูกที่ถูกเวลาที่สุด
เพื่อนที่ดีที่สุดมิตรภาพที่ดีที่สุด

กลับมาพบกับเรื่องราวดีแบบนี้ใหม่นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแบบนี้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ

ป้าเป็นโรคหน้ากระตุกมาสิบปีแล้ว

วันหนึ่งเอาปืนออกมาทำความสะอาด

เป็นมาหลายวันก็เลยต้องตัด ถึงผมจะพิการป้าปานีเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งก็อยู่ด้วยกันมาตลอดก็คือรักกันตายแทนกันได้ เกิด
มาแล้วเราก็ต้องสู้มันเจ็บปวดขนาดไหนเราก็ต้องสู้มันให้ได้